ตอนนี้ผมอยู่ภายในอาคารกีฬาเวท๒

ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งนี้เนี่ยการรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขต
กรุงเทพทั้งหมดมีสามสิบสามเขตครับ

และฝั่งนี้ก็เป็นเขต สิบเจ็ดถึงสาม
แต่อธิบายขั้นตอนภาพรวมคร่าวให้คุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองเริ่มมีผู้สมัครสอสอบางคนได้เดินทางมาถึงแล้ว
แล้วต้องมีการให้บันทึกเวลาจริงที่เดินทางมาถึงก่อน
ที่บริเวณด้านหน้าอาคารก่อนที่จะเข้ามาในหอประชุมแห่งนี้
เพื่อดูว่าใครมาถึงก่อนเวลาบ้างครับ

เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครได้เข้ามาเตรียมเอกสารหลักฐานต่าง
แล้วก็ขั้นตอนต่างในหอประชุมแห่งนี้แล้วนะครับ
ทั้งสามสิบสามเขตแต่ละเขตนั้นจะมีเจ้าที่ประจำทั้งหมดนั้น
เขตละแปดคนสามสิบสามเขตก็ประมาณสองร้อยหกสิบสี่คนนะครับ
รวมทั้งด้านนอกแล้วก็มีทางด้านของเทศกิจ

แต่ว่าก่อนที่จะให้ทุกคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่

ก่อนหน้านี้เวลาสักประมาณตีสี่ได้ครับ
มีการเอาอุปกรณ์ในการตรวจจับโลหะ
เข้ามาตรวจสอบว่าในอาคารนั้นปลอดภัย

ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างใกล้จะเตรียมพร้อมเสร็จสมบูรณ์แล้ว
แต่ย้ำแบบนี้ว่าผู้สมัครคนไหนที่เดินทางมาแล้ว
ต้องไปลงบันทึกเวลาก่อนว่าคุณเดินทางมาถึงกี่โมง

คุณผู้ชมครับแล้วเอกสารหลักฐานทุกอย่างต้องครบถ้วนนะครับ
บัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบรับรองแพทย์
หนังสือรับรองการลงสมัครจากหัวหน้าพักรวมทั้งรูปถ่าย
เงินคนละหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็เอกสารในการยื่นภาษีย้อนหลัง
ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่กกตย้ำแบบนี้นะครับว่า
ผู้สมัครนะครับต้องไม่ทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งทั้งก่อน
และหลังการที่ได้เบอร์ไปครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวตอนนี้ก่อนนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะกลับมาดูอีกครั้ง
ว่าขั้นตอนของการรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตวันนี้
โมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งจะเป็นอย่างไรอีกสักครู่

ครับใครมาก่อนก็ถือว่าถ้ามาก่อนแปดโมงครึ่งนะ

เรามีภาพบรรยากาศให้ดูเพราะ ว่าพวกเรา มาตั้งแต่ตีสี่เราก็เห็นเขาแล้ว ไง ดูกันหน่อยไหมคะว่าบรรยอ๋อ เหรอฮะ อ่า ครับอ่าอ่าไปครับ

ภาพที่ไหนบ้างเดี๋ยวค่อยดูไปนะฮะ เป็นยังไง
คือต้องบอกว่าสื่อมวลชนมาทุกสำนัก

ก็เหมือนกับการรับสมัครเลือกตั้งทุกครั้งใช่ไหมฮะ

นี่แหละครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ฮะ
คือเราว่าเรามากันเช้าแล้วคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่ารถของพักการเมืองต่าง
ไม่รู้มากันตั้งแต่เที่ยงคืนหรือว่าก่อนเที่ยงคืน

มาจอดเต็มไปหมดแล้วนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทุกพักเนี่ยรถหาเสียงของทุกพักเลย
หรือว่าของทุกเขตที่เขาจะลงสอสอเลย
มีเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ติดหมายเลข
นี่ไงนี่ไง เขาเขาเขาเว้นช่องเอาไว้ ใช่ไหมนี่นี่

อันนี้ผู้การแต้ม

คือถ้าเดี๋ยวเขาพอเขาได้เบอร์กันนะคุณผู้ชม

คือเขาไปเอาเลขมาจากไหนก็ไม่รู้เขาเตรียมพร้อมไว้แล้วนะ
เขาสามารถแปะเลขเขาในเวลาที่ไม่กี่นาที

โอ้โหสุดยอดจริง นี่ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทยนะ คือแสดงว่าเขาต้อง

พอพี่ข้ามไปแล้วอะไม่รู้พี่ไปทำอะไรก็ตามนะอ่า
เขตไม่เขตนั้นเบอร์ไม่ใช่ แล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้ว ด้วย

สีฟ้านี่คงจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้

ไม่รู้โลโก้หน้าอกเป็นอะไรล่ะแต่เห็นสีฟ้า
ถ้าพูดชื่อพรรคผิดต้องขออภัยด้วยก็แล้วกัน
วันนี้ได้ข่าวว่าหัวหน้าพักการเมืองต่างๆหลายพักนะครับ
ในกรุงเทพเนี่ยมาส่งสมัครเองเลย
ถ้าอย่างพักเพื่อไทยเนี่ยมีรายงานบอกว่า
ท่านจะจะจะคลอดอยู่แล้วนะ

เดี๋ยวต้องดูว่าท่านจะมาหรือเปล่า
อย่างประชาธิปัตย์เนี่ยคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์จะมา

พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็จะมาให้ กำลังใจ อ๋อ

บิ๊กป้อมพลังเยอะเมื่อวานนี้กินของโปรด

ก็บิ๊กป้อมบอกบ้านผมกับข้าวอร่อย

พูดถึงคุณอนุทินคุณอนุทินไม่มานะวันนี้
ส่งคุณบีพุทธิพงศ์มาแทน
คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยเนี่ย
รู้สึกจะไปพาผู้สมัครสอสอที่โคราช ใช่
ในการสมัครคุณจุลินเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะไปทางทางทางภาคใต้หรือเปล่าเพราะ ว่าอย่างประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยเนี่ยจะมีทีมกทมของเขาอยู่ถ้าภูมิใจไทยก็คุณพุทธิพง ศ์ปุณกัน คุณบีพุทธิพงศ์ ซึ่งเป็นทีมกทมเป็นแบบโอ้โห อืม คือ ครับ ครับ ใช่คุณพุทธิพงศ์
คราวที่แล้วเลือกตั้งหกสองอะคุณพุทธิพงศ์อยู่กับพลังประชารัฐ ค่ะ
พลังประชารัฐได้สสกรุงเทพอะสิบสองคนจาก
แล้วพาหลายคนมาภูมิใจไทยหลายคนเลยนะ
ส่วนประชาธิปัตย์นี่มีคุณองอาจคล้ามไพบูลย์ ดรเอคุณชัชวีมีคุณ มาดามเดีย ครับ
ที่เป็นทีมกรทมที่น่าจะ นำทีมมา ใช่
เดี๋ยวต้องจับตาดูนะครับว่าแต่ละคนที่เราพูดชื่อไปเนี่ย
เขาจะมากันตอนไหน กี่โมง ที่
อย่าลืมอย่าลืมรวมใจสร้างชาติ
อารมณ์ไทยสร้าง ชาติโอ้ย ตายแล้วตายแล้วผมลืมผมลืมลุงตู่ไปได้

มา มามามาเองวันนี้คือจะมาให้กำลังใจ
รวมถึงวันนี้คุณผู้ชมอยากให้เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้เพราะอะไร
ถ้าเกิดว่าผู้นำพรรคผู้บริหารพรรคแต่ละท่านที่มาถึงทั้ง
เราทั้งสี่คนจะเข้าไปชาร์จแล้วก็แบบเอาเชิญท่านมาคุยเลยอะ
หรือว่าท่านดูทีวีอยู่ตอนนี้นะท่านได้ยินเสียงนะท่านเดินตรงเข้ามาเลยนะ
ครับ เข้าในประตูไทยญี่ปุ่นปั๊บท่านตรงตรงตรงยาวมาสุดเลย จะเจอไทยรัฐทีวี ค่ะ

แต่เจ้าหน้าที่เขาอาจจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ารอกันข้างหน้าได้แล้วตะโกนเรียก